ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเชื่อเรื่องต้นไม้ใหญ่ที่มีอายุเป็นร้อยร้อยปีไหม
อย่างต้นมะขามเนี่ยที่จังหวัดชนบุรีต้นหนึ่งเนี่ย
ชาวบ้านก็เชื่อว่าอาจจะมีนางไม้มีผีเจ้าที่เจ้าทางที่สิงสถิตอยู่
ใครไปทำอะไรจะไปตัดจะไปโค้นอะไรไม่บอกไม่กล่าวเนี่ยเสียชีวิตมาหลายศพ
ท่านผู้ชมเชื่อเรื่องแบบนี้ไหมฮะลองส่งข้อความมาคุยกันหน่อยนะครับ
ที่จังหวัดชนบุรีเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเอ็ดนาฬิกาวันนี้ครับ
ตำรวจสพเมืองชนบุรีได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนตกลงมาจากต้นไม้ บาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตนะฮะ
นี่พยายามปั๊มหัวใจนะคะ
สุดท้ายแล้วช่วยไม่ทันนะฮะยื้อชีวิตไม่ได้เสียชีวิตนะครับ
นายสำรานเครือแสงอายุห้าสิบสองปีเป็นชาวจังหวัดขอนแก่นนะ
แต่ว่าเขามารับจ้างตัดต้นไม้นะครับเป็นต้นมะขามใหญ่นะครับอายุเป็นร้อยปี
ที่โรงงานร้างแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่สามตำบลหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ
แล้วที่ตกลงมาจากต้นมะขามเนี่ยโอ้โห สูงสิบกว่าเมตร
ก็ท่านผู้ชมดูเนี่ยฮะโรงงานร้างแห่งเนี้ยถ้าไม่นับกำแพงโรงงานเนี่ยดูเข้าไปเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม โอ้โห
เป็นโกดังเก็บมันสำปะหลังขนาดใหญ่ เป็นจุดที่นายสำรานตกลงมาจากต้นมะขามแล้วก็เสียชีวิต
เป็นพื้นที่ในโกดังนะฮะที่ตกทะลุหลังคาลงมาเลยเนี่ย
ขนาดความสูงก็ประมาณตึกสามชั้นครึ่งอะ นี่กิ่งต้นมะขามเนี่ย อืม ค่ะ
ก็ยังมีสภาพหลังคาที่ทะลุเห็นอย่างชัดเจนเนี่ยฮะ
รองเท้าของผู้ตายก็หลุดร่วงหมดนะครับ นายทรงเดชลาวิราชเป็นเพื่อนคนงานด้วยกัน
อายุสามสิบแปดปีนะครับเป็นชาวบ้านแถวนี้บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุนายสำรานกับน้องชายได้ขึ้นไปตัดกิ่งไม้แล้วก็กิ่งมะขาม
รวมทั้งต้นมะขามเทศด้วยนะฮะแต่ละต้นก็สูงประมาณสิบเมตร
บนพื้นที่หลังคาโกดัง ตอนขึ้นไป ก็เหยียบที่โครงเหล็กหลังคาโกดัง นะฮะ
แต่ปรากฏว่าไปพลาดท่าฮะ ล้มไปโดนจุดที่หลังคาที่มันชำรุดผุพังอยู่แล้วนะฮะ
แล้วก็ตกลงมา แบบนี้ฮะ จังหวะที่พัดตกลงมาเนี่ยไปเป็นจุดที่หลังคามันชำรุดผุพังอยู่แล้วพอดี
แล้วทะลุหลังคาลงไปทะลุเลยครับแล้วก็กระแทกพื้นอยู่ข้างล่างนะฮะ
บาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต
เขาบอกว่าเขาดันไม้แล้วเหมือนกับจังหวะนั่งลงกระเบื้องอย่างเงี้ยครับ
นั่งแล้วก็ล่วงลงมาเขายืนอยู่ที่เหล็กนั่งอยู่ที่เหล็กนะ
จังหวะดันไม้ แล้วก็เหมือนกับ ตูดลงกระเบื้องนะครับ
แล้วก็ล่วงลงมากระเบื้องกับผม ก็เลยล่วงลงมาเนี่ยครับ
ก็วันนี้ก็เลยตัดกันไม่สำเร็จนะฮะ ค่ะ แล้วมีเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่อยด้วย
ต้นไม้แถวเนี้ย เขาบอกไม่ใช่คนแรกที่ตกต้นไม้ลงมาเสียชีวิตอะ
ชาวบ้านบางคนบอกตัวตายตัวแทนหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้จุดทูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
อย่างนายบุญรักษ์จันทพงศ์อายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วนะครับ
เป็นชาวบ้านเก่าแก่ในพื้นที่แล้วก็เป็นหัวหน้าของผู้เสียชีวิตด้วย
บอกว่าหลังคาโกดังเนี่ยมันชำรุดจริงนะมันเก่าจริง
เมื่อวานผู้ตายกับน้องชายมาตัดกิ่งต้นมะขามมาก่อนแล้ววันหนึ่ง
แต่ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น มาวันนี้นี่แหละ ที่ตกลงมาก็เสียชีวิต
นายบุญรักษ์บอกว่าโกดังแห่งนี้มีอายุประมาณห้าสิบปี
ตั้งแต่เริ่มสร้างมามีคนตกลงมาเสียชีวิตตลอด
ไม่นานก็มีคนงานตกจากหลังคามาเสียชีวิตแล้วคนหนึ่งส่วนตัวเชื่อว่าโกดังเนี้ยค่อนข้างเฮียน ไม่ใช่แค่เรื่องต้นไม้ โกดังก็เฮียน เหตุที่เกิดขึ้น
เป็นเพราะวิญญาณที่ตายไปก่อนหน้านี้ต้องการตัวตายตัวแทนก็เป็นได้
ส่วนเรื่องของต้นไม้ที่ขึ้นไปตัดนะฮะ เป็นต้นมะขามกับต้นมะขามเทศ
อายุเป็นร้อยปีนะครับซึ่งนายบุญรักษ์เชื่อว่า ย่อมมีเจ้าที่สิงสถิตอยู่
อาจจะเป็นนางไม้ก็ได้ที่อยู่ที่ต้นมะขาม
เพราะฉะนั้นพอผู้ตายไปตัดกิ่งมะขามเนี่ย มันอาจจะเหมือนแบบ ไปตัดแข้งตัดขาอะไรเขาอย่างนี้
แล้วก็ไม่ได้จุดทูปบอกกล่าวกันก่อนด้วยนะครับ
มันก็เลยเกิดเหตุการณ์เศร้าสลดเกิดขึ้น
เชื่อว่าถ้ามีการจุดทูปบอกก่อนก็อาจจะไม่เกิดเหตุขึ้นก็ได้
หรือถ้าเกิดก็อาจจะหนักเป็นเบาก็ได้
คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไป
ก็ถามคุณลุงบุญรักว่าเออทำไมลุงเชื่อแบบนี้อะ นะฮะ ค่ะ
ซึ่งลุงบุญรักษ์บอกว่าก็เพราะว่า เมื่อสองวันที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ได้จ้างคนไปตัดต้นกระถิ่นโบราณแถวใกล้บ้านใกล้โรงงานมาแล้ว
พอมาถึงนะ คนตัดไม้ก็ขึ้นไปตัดเลย
ไม่จุดทูบบอกอะไรทั้งสิ้นปรากฏว่าขึ้นไปตัดได้แป๊บเดียว
คนตัดไม้เนี่ย ก็ถูกกิ่งไม้ พัดกิ่งที่ตัดอะ
เข้ามาหาที่ตัวเองจนหน้าผากเนี่ยเป็นแผล
แล้วก็ตกลงมาบาดเจ็บแต่เมื่อสองวันก่อนเนี่ยบาดเจ็บนะฮะ
ก็เลยเชื่อว่าต้นไม้แถวนี้แถวโกดังแถวนี้
เป็นต้นไม้เก่าแก่ทั้งนั้นบางต้นเป็นร้อยปี
ต้องมีเจ้าที่หรือนางไม้สิงสถิตอยู่
เพราะฉะนั้นใครจะมาทำอะไรต้องจุดทูปบอกกล่าวก่อน
ที่แรกเขาก็จะตกมาทิ้งแล้วเห็นพี่น้องน้องชายก็บอกนะ
บอกให้ระวังตัวไว้ตัดแล้วก็บอกว่า
เราบอกเขาทำไมเขาไม่จุดทูปบอก เราก็ยังสังหรณ์
เขาขึ้นไปตัดได้สองต้นเท่านั้นนะ
ตกเครื่องฟาดแล้วนี่เลยไปเลยไม่เอาเลย
มันต้องมีนะมันต้นไม้ใหญ่ใหญ่งั้น
ก็เรามือก็เหมือนกับเราไปตัดมือไม้เขาอะนะ
เพราะว่าโกดังนั้นมันก็เฮียนอยู่แล้วด้วย
ก็มีคนอื่นเขาก็ตายอยู่นั่นน่ะก็ในโกดังนั้นน่ะ
เขาก็พาดลงมาเหมือนกันนะก่อนนู้นขนาดเขามาตัดนี่เรายังบอกเขาอะทำไมเขาไม่จุดธูปบอกก่อนมาถึงก็ ตัดเอาตัดเอา บอกกันเดี๋ยวก็หนังไม้ก็ถีบตกลงมาแล้วพูดยังไม่ได้ครับเขาจะตกจริงๆเครื่องเครื่องที่ก็ตัดฟาดเอา
คิ้ว เกือบคอขาดอะ ก็ขึ้นอยู่กับความ
ส่วนหนึ่งเรื่องของอุบัติเหตุความระมัดระวังอันนี้ก็อีกส่วนหนึ่งใช่ไหม
ค่ะว่าปีนขึ้นไปมีอุปกรณ์พร้อมไหม
อะไรแบบเนี้ย แล้วอันนี้ก็โกดังเก่าโกดังร้างใช่ไหม
หลังคาก็ผูกพังอย่างเงี้ยต้นไม้เป็นร้อยปีอันนี้ก็ธรรมดา
ที่ใครขึ้นไปก็จะตกเพราะว่ามันอาจจะแบบโอ้โหกิ่ง
ไปโดนกิ่งที่มันกรอบหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
เป็นไปได้หมด ครับ ก็ศพของผู้ตายนะครับ
อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับทางญาติกำลังตัดสินใจว่าจะ
นำไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดหรือว่าจะที่จังหวัดชนบุรี
ที่นี่เลยที่มาทำงานเนี่ยฮะ ญาติญาติมาก็โศกเศร้าเสียใจกันนะครับ